ก็ต้องจำกัดเหมือนกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่กลับไป

เพราะว่าหลังมานี้เราจะเห็นว่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์นะคะ
นะคะแล้วก็รออยู่เรื่องของพรกรฉุกเฉิน

สิ่งที่รัฐทำได้ในระหว่างตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไปจนถึงหลังจากนี้เนี่ยก็คือการเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือประชาชนที่หยุดงาน ตกงานหางานไม่ได้นะคะ
อันนี้มีส่วนหนึ่งที่รัฐต้องช่วยและอีกแบบหนึ่งก็คือว่าต้องพยายามกลับมาให้ใกล้เคียงกับสภาพที่เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
ซึ่งเรื่องเรื่องหลังที่ว่านี้เป็นเรื่องที่หนักเอาการค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า ประเทศไทยพึ่งการท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ
เพื่อให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยล้มหายตายจากกันไปพอสมควร
คนที่จดจ้องรออยู่เนี่ยนะคะก็ไม่แน่ใจว่ากลับมาแล้วจะเหมือนเดิมได้หรือไม่
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าเอาแบบแน่นอนตอนนี้ก็คือคนไทยต้องช่วยกันเที่ยวในประเทศก่อน
ส่วนที่มีเสียงคัดค้านออกมาค่อนข้างมากก็คือการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพื่อเข้ามา
อันนี้พอเข้าใจได้นะคะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือถ้าจะให้รัฐรับภาระในการเยียวยาชดเชย
หรือว่าช่วยเหลือประชาชนไปก่อนคือรัฐเองก็มีความจำกัดนะคะเงินนี่ไม่ใช่อยู่ดีก็เสกมาได้นะคะ
เพราะฉะนั้นต้องพยายามคืนความปกติกลับไปหาเงินให้ได้อย่างปกติเร็วที่สุดสำหรับประชาชนทั่วไป
แต่เสียงค้านก็คือว่ามันคุ้มหรือไม่ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้การท่องเที่ยวเข้ามาหมุนเงินในประเทศไทย
กับการเสี่ยงว่าประเทศไทยจะเกิดระลอกสองของโควิดหรือไม่หนึ่งเสียงที่ค้านค่ะ
จริงคุณหมอออกมาให้ความเห็นอยู่เรื่อยในตั้งแต่ตอนที่มี
โควิดซึ่งเป็นวิกฤตอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการตัดสินใจต่าง
รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ค่ะเอาเอาอย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดเรื่องการ
ท่องเที่ยวจากจากต่างประเทศแต่เอาแค่การท่องเที่ยวที่คนไทยต้อง
ช่วยเที่ยวกันเองอันนี้คุณหมอไม่ได้ห่วงมากเท่าไหร่ใช่ไหมค
คะ จริงๆมันเป็นตามระยะที่เราวางแผนตรวจล็อกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นไปตามเนื้อผ้า ตอนนี้เรา

ในประเทศเราไม่มีเคสรายงานใหม่นะเพราะนั้นก็หลังจากปลดล็อก
ไปหนึ่งสองสามมาถึงเข้าสู่ระยะที่สี่แล้วเนี่ยก็น่าจะ
เป็นช่วงที่คนไทยสามารถหายใจหายคอเดินทางท่องเที่ยวได้
แต่การ์ดต้องไม่ตกนะครับนั่นแปลว่าต้องระวังเรื่องการติด
เชื้อโดยไม่รู้ตัวเพราะว่าไวรัสมันยังอยู่ในสังคมอยู่แม้ว่า
จะไม่มีเคสใหม่รายงานก็ตามครับ ค่ะแต่ที่แต่ที่ค้านแน่ๆ
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะอาจารย์ว่าอาจารย์ธีระ ไม่เห็น
ด้วยกับการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเอ่ออย่าง
น้อยก็ตอนนี้อะค่ะ ใช่ครับก็คือด้วยเหตุผลอยู่สอง
เรื่องเรื่องแรกเนี่ยเรารู้อยู่เรากวาดสายตามองประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ ทุกทวีปโรคมันมีกระจายกันไปทั่วนะครับแม้แต่ตัวจีนญี่ปุ่น
หลายสัปดาห์นานกว่าเราอีกแต่สุดท้ายก็มีเคสใหม่กลับขึ้น
มาเราก็จะเห็นข่าวเป็นเขาก็ตื่นตัวกันมากเพราะว่ามันกลัว
ว่าจะเกิดการระบาดระลอกสองแล้วมันใหญ่ครับ
อาจจะหนักหนาเท่ากับเวฟแรกหรือว่าอาจจะมากกว่าเวฟแรกครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะอาจารย์อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ว่าเวลาเขามองกันว่าการกลับมาระลอกที่๒
เรามักจะได้ยินแบบคำคู่กันคือว่าถ้ากลับมาระลอกสองเนี่ย
อาจจะหนักกว่ารอบแรกทำไมทำไมมันถึงมันถึงมาด้วยกันกับกับกับแนวคิดนี้อะคะ
อย่างนี้ครับผมเรียนว่าโรคนี้มันเป็นตัวโรคเองเนี่ย
มันเป็นเป็นคล้ายๆกับตระกูลเดียวกับไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่
คือโคโรนาไวรัสนะครับ แต่ว่าไอตัวโควิด สิบเก้า เนี่ย
มันเป็นไวรัสที่ตระกูลเดียวกันก็จริงแต่มันมีพิษสงร้ายแรงกว่า
ติดง่ายกว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยอย่างน้อยสามเท่า ค่ะ
เราจึงไม่แปลกใจมันลามไปทั่วและแถมทำให้ตายได้ด้วย
ไม่ได้เป็นไข้หวัดธรรมดา นี่คือ ประการแรกนะ ฮะ อ๋อค่ะ
เพราะนั้นพอมันติดง่ายสามารถตายได้แถม หนัก ค่ะ
จากตัวของโรคอื่นที่เรามีอยู่ นะครับ

เหตุผลที่สองทำไมไอ้ระยะไอ้ระลอกสองเราถึงกลัวมากกว่าระลอกแรกตรงนี้น่าคิดน่าคิดเพราะว่าไงฮะเนื่องจากว่าระลอกแรกเน
เราไม่รู้จักโรคนี้เรามีความกลัวเราจะสังเกตว่าหลายๆประเทศเลยพอรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆรวมทั้งหมอเอง
มาช่วยกันเตือนก็จะได้รับการตอบรับพร้อมเพรียงกันดีมาก
ใช่ไหมครับมันก็จะคุมได้ดีได้ระดับหนึ่ง
แต่ละลอกที่สองเนี่ยเป็นไปตามหลักพฤติกรรมศาสตร์
ที่เราเรียนมานะครับว่าในระลอกสองถ้ามันระบาดเนี่ย
ส่วนใหญ่มันเกิดจากภาวะที่เรามีการเหนื่อยหน่ายกับพฤติกรรม
ป้องกันแบบเดิมย่อหย่อนว่างั้นเถอะ
แล้วเวลาระบาดทีเนี่ยพอมันเกิดการย่อหย่อนแล้วอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่างๆ
มันจะแพร่ไปมีโอกาสแพร่เร็วกว่าของเดิม
นี่คือสิ่งที่อาจารย์อาวุโสหลายท่านนะรวมทั้งหมอออกมาเตือนกัน
ว่าอย่าประมาทนะ เพราะว่าถ้าเกิด สมมติประมาทมันแล้วมันระบาดขึ้นมาเนี่ยอ้อ
มันคุมโดยโดยปกติตามปัญหาอื่นที่เป็นลักษณะคล้ายกันแล้วเนี่ย
ลอกแรกและใช้มาตรการเดิมที่เคยคุมได้เนี่ย

เพราะฉะนั้นตรงนี้เราถึงกลัวมากๆครับ
อาจารย์ค่ะลองเอาตัวเลข มาตั้งคำถามนะคะว่า
แต่ว่าเราก็เห็นตัวเลขต่ำมากจนถึงไม่มีเนี่ยมานานระยะหนึ่งแล้วนะคะ
สมมุติว่าเราเปิดประเทศเช่นรับนักท่องเที่ยวเข้ามา
แต่ว่าเขาก็จะมีระบบระเบียบนะคะว่าไม่ใช่อยู่ดีก็แบบ
ปล่อยให้เข้ามาเต็มที่เหมือนเดิมเลยก็ไม่ใช่
ทีนี้ถ้าค่อยปล่อยให้เข้ามา
แล้วก็มีแผนรับมือที่เตรียมรองรับเอาไว้เนี่ยนะคะ
มันก็อาจจะไม่เกิดระลอกสองก็ได้ไหมคะอาจารย์
เพราะตอนนี้ก็ลำบากกันมากอะค่ะ
ถูกต้องนะนี่ผมเรียนชี้แจงตรงก่อนว่า
ไม่ได้ค้านว่าห้ามรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามานะครับ
แล้วก็ร่างข้อเสนอเกี่ยวกับมาตรการในการจัดการนักท่องเที่ยว
หรือหรือคนต่างชาติในการเข้ามาในประเทศไทยและเราเสนอทางรัฐบาลไป
ครับนะเราบอกบอกว่า เออไอ้การที่จะรับชาวต่างชาติเข้ามาจะเป็นในเชิงของธุรกิจการลงทุน หรือ
นักท่องเที่ยวก็ตามแต่นะต้องพิจารณาเนี่ยอยู่สองสามเรื่องหลัก ๆนะครับ ค่ะ
เรื่องแรกคือช่วงเวลาที่เหมาะสม
นั่นไม่ใช่แต่ว่าโอ้นึกอยากจะเปิดขึ้นมาโดยอ้างว่าเฮ้ยรายได้หลักของเรามาจากการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ดูไปดูมาเฮ้ยก็ปลอดภัยดีนี่หว่า
ถามบอกว่าเงื่อนเวลาที่เหมาะสมเนี่ยคืออะไร
เราอยากจะให้ให้คนไทยเนี่ยนะฮะสามารถเที่ยวในประเทศเนี่ยได้ไปก่อนสักระยะหนึ่ง นะครับเพื่อนะฮะ อืม
เพื่อเพื่อด้วยเหตุผลอยู่สองเรื่อง
หลักคือเพื่อให้คนไทยรู้สึกว่าเราไม่ได้เอาใจแต่ตัวของฝรั่งแต่เพียงอย่างเดียวเพื่อหวังโกยเงิน
เนี่ยคือแปลว่าเที่ยวไปนู่นมานี่ระหว่างจังหวัดไปเหนือล่องใต้อะไรเงี้ย
มากขึ้นเนี่ยตามธรรมชาติของโรคติดต่อที่เรายังไม่มียาไม่มีวัคซีน
มันมักจะมีโอกาสผุดขึ้นมากขึ้นเสมอในโรคอื่นๆที่เราเจอมา
เพราะนั้น หากมีการท่องเที่ยวในประเทศไปสักระยะหนึ่งเช่น สองถึงสี่ สัปดาห์แล้ว อืม
และยังต่ำเตี้ยเลี่ยดินคือเป็นศูนย์อยู่เลย
ไอ้ตรงนั้นก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น

นี่คือเงื่อนไขแรกคือคนไทยควรจะเที่ยวก่อน

เงื่อนไขที่สองคือนะครับคือ
เคสติดเชื้อรายใหม่ในระหว่างช่วงนี้

จำเป็นที่จะต้องดูสถานการณ์โรคระบาด
ถ้าโรคระบาดเนี่ยยังน้อยมากๆแบบนี้อยู่
ไอ้ตรงนั้นก็มั่นใจก็แปลว่าเออมันน่าจะถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว

เรื่องที่สองเนี่ยนอกจากเรื่องเวลาช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้ว
การวางแผนในการรับนักท่องเที่ยวเข้ามา
เหมือนที่เมื่อกี้ทางรายการได้ได้รันสกู๊ป
ของที่เป็นคำสัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรี

ท่านอาจจะมีการผ่อนปลนให้ธุรกิจลงทุนเข้ามา
และนักท่องเที่ยวก็เข้ามาตาม

แต่ว่าให้ใช้เวลาเงื่อนไขที่เหมาะสมเวลาอย่างที่ออกไป
แต่ตอนช่วงที่เอาคนต่างชาติเข้ามาตรงเนี้ย

ฟังข่าวแล้ววิตกกังวลแทนกันมากๆ
ตกลงกันว่าเฮ้ยของ you safe นะของฉันก็ safe
เพราะนั้นเรามาตกลงกันเถอะมาแลกเปลี่ยนคนกัน

นะครับตรงนี้ถ้าตกลงตกลงได้แต่ระบบต้องมีมาตรฐาน นะฮะ
มาตรฐานในที่นี้มาตรฐานสากลในการคัดกรองหรือตรวจ
ตัวของโควิดมันมีมาตรฐานเดียวฮะมันไม่สามารถย่อหย่อนได้ นึกออกไหมฮะว่าเฮ้ย
เวลาเวลาอยู่จะเดินทางและอยู่เดินทางมาจากประเทศหนึ่งมาอีกที่หนึ่ง
จำเป็นที่จะต้องมีการคัดกรองโดยวิธีมาตรฐาน
ไม่ได้ลัดเลาะว่าใช้วิธีอื่นที่สะดวกและง่าย
เราตอนนี้เราจะเล่นเรื่องของสัญญาพหุเออพหุภาคีหรือว่าทวิภาคีโดยเชื่อใจกัน
ผมเรียนตรงๆบอกว่าไอ้โรคเนี้ยมันโรคทำให้ตายได้และมันติดง่าย
ยาก็ยังไม่มีวัคซีนก็ยังไม่มี ค่ะ ถ้าเกิดรัน
ถ้าเกิดผลักดันนโยบายแบบนั้นมาก่อน
คือฉันเชื่อใจเธอเธอเชื่อใจฉัน

เพราะถ้ามันเกิดเคสหลุดเข้ามาแค่เคสเดียว
มันติดเชื้อกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนได้
เหมือนกับเปรียบกับอาชญากรรม

พ่อแม่ลูกพี่น้องท้องเดียวกัน
ยังมีปัญหาเรื่องการทำร้ายกัน
ข่มขืนกัน โกงกัน
นับภาษาอะไรกับประเทศที่ไม่ได้เป็นพี่น้องท้องเดียวกัน
โอกาสมันก็มีที่จะถูกเกิดเกิดการหละหลวมของมาตรฐาน
การที่จะบอกว่าไว้เนื้อเชื่อใจอย่างเดียวโดยใช้สัญญาเนี่ยมัน
มันโดยเอาชีวิตของคุณทั้งประเทศไปเสี่ยง

การที่เราจะวางให้คนเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้

ก็คือการท่องเที่ยวเชิงจำกัด

ซึ่งจริงๆรัฐบาลเขาก็มีเจรจาไประดับหนึ่งนะครับ
แต่ว่าผมอยากจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่า
พอเขาเดินทางมาต้องดูให้ดีว่า
ที่ผมเรียนเสนอทางรัฐไปเนี่ยควรจะต้องเป็นระบบที่ละเอียด
มากตั้งแต่ก่อนเดินทางเข้ามาสู่ประเทศไทย
เส้นทางการเดินทางเขาจะเดินทางจากไหนไปไหน
พักที่ไหนบ้างกินอะไรบ้างที่ไหน
ท่องเที่ยวที่ไหนเส้นทางเดินทางเป็นยังไง
และระบบการติดตามกำกับจะทำยังไงจะใช้ แอปจะใช้ยังไง ค่ะ
พวกนี้จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆเราไปซื้อแพ็กเกจทัวร์
ทุกคนเคยซื้อแพ็กเกจทัวร์ของบริษัททัวร์เขามี
ตรงนี้มันถึงเวลาที่จะต้องมีการ

ฉันเห็นวิวนี้สวยฉันขอเดินทางออกไปนอกเส้นทางละกัน

ที่จะมีโอกาสหลุดได้เพราะว่าอะไรไหมฮะ
คนติดเชื้อหนึ่งร้อยคน
จะเป็นประเภทที่ไม่มีอาการเลยเนี่ย
นะยี่สิบคนก็คือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาการน้อยๆคล้ายหวัดเนี่ยแค่ หกสิบ
นี่รวมกันแล้วก็ประมาณแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
จะมีอาการหนักเช่นปอดบวมปอดอักเสบ

ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยบอกว่าเฮ้ย
ถ้าเกิดเราหลุดคือหลุดจากการคัดกรอง
คือตรวจไม่ได้ตอนช่วงที่เขาเริ่มติดเชื้อเนี่ย
แล้วเราไม่ได้กำกับตอนมาอยู่ในประเทศเราอย่างดีเนี่ย

เข้าใจค่ะโอ้อาจารย์ค่ะแต่ว่ามันเอาเอาจริงแล้วถ้า

แต่ว่าคือถ้าเป็นแบบนี้นี่ยากยากมากเหมือนกันในการบริหารจัดการนะคะ

ถ้าสมมุติมีแบบนี้ว่านักท่องเที่ยวต้องทำแบบนี้
ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะตัดสินใจมาง่ายด้วยซ้ำไป
เพราะมันก็แน่นอนมันเพิ่มภาระให้กับคนมานะคะ

ตรงนั้นก็จะเป็นอันหนึ่งที่เป็นตัว trade off กับเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าเงินที่เราได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย
จริงเรามีสถิติอยู่แล้วว่าตกลงคนจากทวีปไหนมาพำนักโดยเฉลี่ยท่องเที่ยวในเมืองไทยกี่วัน
เคสหนึ่งนะถ้ารุนแรงเรารักษาเนี่ยเฉลี่ยหลายล้านบาทนะครับ
เพราะฉะนั้นมันเทียบไม่ได้กับเงินที่ได้ท่องเที่ยวเปิดคนที่ได้มา
เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องใช้เป็นเรื่อง safety เป็นหลักก่อน
แล้วก็มันไม่ได้มันตกลงกันได้ไม่ได้ง่าย
เพราะว่ามันไม่ได้เอาแค่แพ็คเกจทัวร์อย่างเดียว
แต่มันจำเป็นต้องไปผูกกับเรื่องของ insurance
คือเรื่องของระบบประกันความเสี่ยงประกันสุขภาพ
ซึ่งไม่ได้ไม่ได้กันแค่เฉพาะคนเดินทางอย่างเดียว
อาจจะต้องกันความเสียหายจากโรคระบาดที่เกิดในประเทศไทยด้วย
อาจารย์ค่ะขอถามปิดท้ายเรื่องหนึ่งค่ะ
สมมุติเราเราวางมาตรฐานทั้งหมดแล้วว่า
ถ้าจะมีการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจริงเนี่ย
มันจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะตั้งแต่ต้นทาง
แล้วก็เมื่อมาถึงประเทศเราเป็นปลายทาง
ขอขอหนึ่งคำถามก็คือว่าจริงแล้วเวลาการที่ได้มาตรฐานมาแล้ว
จำเป็นต้องเลือกไหมคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
ควรมาจากประเทศอะไรก่อนแล้วประเทศอะไรเอาไว้ทีหลัง
คือจำเป็นต้องไปดูการติดเชื้อของประเทศเขาด้วยไหมคะ

ต้องดูครับต้องดูต้องดูว่าตกลงเนี่ย
เคสที่เขาจะเข้ามาเนี่ยประเทศเขาปลอดภัยไหม
ต้องหนักเท่าไหร่เราถึงจะยอมเข้ามา
นะครับไม่ได้ว่าจะให้ใครต่อใครเข้ามาได้
แต่แค่นี้ไม่พอฮะจุดอ่อนของหน่วยงานรัฐ
แทบทุกยุคทุกสมัยคือ
สร้างกฎขึ้นมาแต่ไม่ได้ไปติดตามการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์
และปรับกฎไม่ได้ตามท่วงทีตามทันท่วงทีนั่นแปลว่าอะไร
แต่ว่าถ้าเราบอกว่าประเทศนี้เคสศูนย์มานานแล้วเข้ามาในประเทศไทยเราได้
แต่เกิดอาทิตย์ถัดไปสถานการณ์เขาเปลี่ยนเกิดโรคระบาดเหมือนจีนขึ้นมา
คำถามก็คือหน่วยงานรัฐไวเพียงพอไหมในการติดตามสถานการณ์และรีบปรับกฎ
เพราะสุดท้ายคุณก็จะอ้างว่าอุ้ยมันทำสัญญาแพ็กเกจทัวร์ pre-booking ไปเรียบร้อยแล้ว
มันจะเสียหายนะหยวนให้เขามาเถอะ

ถ้าเกิดสมมุติยูไม่ได้ติดเชื้อเองยูก็พูดได้
แต่พออยู่ติดเชื้อขึ้นมาร้อยทั้งร้อยของคนที่ติดเชื้อกลัวตายกันทั้งสิ้น
และติดไม่ใช่ติดแค่คุณฮะติดสมาชิกในครอบครัวคนที่เรารักด้วย
เพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ต้องใคร่ครวญให้ดี ค่ะ
และอย่าให้อยู่ในวงการเมืองก๊กใดก๊กหนึ่งในการตัดสินใจ
จำเป็นที่จะต้องใช้กลไกกลางที่มีหลายฝ่ายร่วมกันถ่วงดุลอำนาจการตัดสินใจครับ
เข้าใจได้ค่ะโดยเฉพาะประเด็นหลังนะคะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการเรื่องทรัพยากรให้ได้ว่า
ใครต้องดูแลอะไรอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ค่ะยังไงขอบคุณอาจารย์ก่อนสำหรับวันนี้นะคะ อืมครับ
สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ
ผู้ประกอบการจะยืดระยะทนกันไปได้อีกแค่ไหนจริงๆอยากให้เปิดค่อย
ทยอยเปิดเข้ามาไหมหรือว่าเอาไว้ก่อนก็ดีเพราะว่าเข้ามาก็ดูจะขลุ
ขลักเผลอคนอาจจะไม่เข้ามาด้วยซ้ำทั้งทั้งที่เตรียมรับเอาไว้แล้วนะคะ

คุณผู้ชมคะลองถามผู้ประกอบการบ้างนะคะ

เราจะคุยกับนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
นะคะคุณภูมิกิจรักแต่งามค่ะ

เอาไงดีคะถามใจคนคนรอนักท่องเที่ยวค่ะ
แบบไหนบริหารจัดการง่ายกว่ากันคะ
คือคือต้องเรียนว่าภูเก็ตเนี่ยบริบทของภูเก็ตเนี่ย
มันมีอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมเดี่ยว
อุตสาหกรรมเดียวในในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวของเราเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสองก้อนนะ

ซึ่งปีที่แล้วมีอยู่ประมาณสี่ล้านคน
กับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมีอยู่ สิบ ล้านคน
นักท่องเที่ยวชาวไทยก็คือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด
ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตในปีที่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวเลขบอกง่ายๆว่าเราอาจจะ ไม่สามารถอยู่ได้กับการที่มีเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางเข้ามา นะครับค่ะอืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ต้องเข้าใจแต่ว่าจังหวัดอื่นเนี่ยอาจจะมีอุตสาหกรรมอื่นที่ที่ support อยู่รองรับอยู่
ก็อาจยังไม่ได้ต้องการนักท่องเที่ยวมากเหมือนภูเก็ต ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะสมดุลได้กับการไม่ให้มีการระบาดเกิดขึ้นในพื้นที่
คิดว่า Travel Bubble มันเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอะครับ ก็น่าจะเป็น
ตัวที่ทำให้เกิดการเดินทางเข้ามาบ้าง เราคงไม่ได้คาด
หวังจะได้สิบสี่ล้านอะนะในปีนี้ แต่ว่าอย่างที่เรียนเนี่ย ค่ะ
ทราบว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการท่องเที่ยว
จากต่างประเทศอยู่พอสมควร การจะปรับฐาน ให้ไปทำ
อุตสาหกรรมอื่นเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
นะครับ ส่วนการพึ่งพาเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย
ซึ่งตอนนี้เองก็ต้องขอบคุณรัฐบาลที่ได้มีมีการกระตุ้น
ให้การเดินทางภายในประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ
ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งครับครับเอ่อถ้าถ้าสมมุตินะคะ
เราเราเอาเฉพาะภูเก็ตเป็นตัวอย่างก่อนคือของภูเก็ตเนี่ย
โดยโดยสภาพภูมิประเทศเนี่ยค่ะก็บริหารจัดการง่ายกว่า
การท่องเที่ยวจังหวัดอื่นไหมคะคือเหมือนกับตอนที่เกิด
การระบาดเนี่ยภูเก็ตก็ดูเหมือนว่าจะจัดการง่ายกว่าที่
อื่นเพราะว่าคือขาดจาก อ่าค่ะ อืมใช่จริงจริงเราเคยเสนอเรา
เสนอโมเดลที่ชื่อว่าภูเก็ตโมเดลไปให้ทางท่านนายกนะฮะ
เป็นเป็น paper ไปท่านนายกไปแล้วนะครับภูเก็ตโมเดลเนี่ยก็จะพูด
ถึงเรื่องของการทำสองสามเรื่องด้วยกันที่คิดว่าน่าจะ
มีการจัดการที่ง่ายอย่างที่คุณจอมขวัญพูดเพราะว่าพื้นที่
มันไม่ได้คอนเนคกับใครเลยค่ะเกาะโดดขึ้นมาอันที่หนึ่งเนี่ย
ถ้านักผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวเดินทางจากต่าง
ประเทศส่งเข้ามาเนี่ยเราคิดว่าในนาทีนี้รัฐบาล
ก็สร้างเงื่อนไขไว้เยอะนะฮะมี Fit to Fly มีประกัน แต่เราก็คิดว่า
ถ้าเกิดสามารถ test on arrival ได้ คือการตรวจสอบหาเชื้อ เพื่อเพื่อ
มั่นใจว่าเขาปลอดเชื้อที่สนามบินภูเก็ตนะครับก็สวอปเลย
ซึ่งตอนนี้เราคุยกับทางมหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์
มหิดลอยู่ก็มี rapid test ที่ทำเป็น พี ซี อาร์ test เนี่ยใช้เวลารอผลอยู่ประมาณ
สองชั่วโมง ตรงนี้ถ้าเกิดได้ swab เลย test เลย แล้วก็มั่นใจ
ได้ว่าคนที่เดินทางมาเนี่ยไม่มีเชื้อจริงไม่ได้

สมมุตินักท่องเที่ยวเดินทางมาห้าวัน

เราต้องทำยังไงเราถึงจะสร้างความมั่นใจให้

ว่าสามารถที่จะรับท่องเที่ยวได้อย่างสบายใจ

มีใครมีเชื้อก็แยกออกไปรักษาพยาบาล

ซึ่งดูเหมือนจะมีการไม่ติดเชื้อ
น่าจะเยอะกว่าเนื่องจากว่ามีการตรวจสอบ

ก็จะสามารถจะท่องเที่ยวได้
ก็ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็น่าจะทำให้

จะได้ง่ายขึ้นเวลาเกิดมีปัญหา
จะได้มีกระบวนการในการเข้าไปดูแล

คือเราก็บอกว่าในอดีตเนี่ยนะ
นักท่องเที่ยวภูเก็ตเข้ามาสิบสี่ล้านเนี่ย

คงไม่ได้รับขนาดนั้นและคิดว่า

กี่คนเพื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
มันสามารถจะจะรองรับได้

ถ้าเสนอไปขนาดนี้นี่เริ่มมีอะไรส่งสัญญาณกลับมา

ภูเก็ตเนี่ยมีเอกชนอยู่ทั้งสิบสององค์กรนะฮะ

ผมฟังเมื่อเช้าว่าทางสำนักนายก

และกำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณาอยู่ครับ

ถ้าเป็นไปตามมาตรฐานที่รัฐบาลวางเอาไว้

แล้วก็ใช้มาตรฐานเดียวกันกับทุกสนามบิน

ประเมินกันว่านักท่องเที่ยวจะมาไหมคะ
ผมว่านักท่องเที่ยวโดยภาพรวมของโลก

ตอนนี้ถึงแม้เราจะชูว่าเราจะอยากจะเป็น
เอานักท่องเที่ยวมาเมื่อรักษาตัวอะไรต่ออะไร

ไม่มีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกลุ่มใหญ่ไงฮะ

แล้ว ก็แล้วก็ภูเก็ตเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ อืม

การที่ นักท่องเที่ยวมาแล้ว

แลนด์อยู่เหนือทางเดนมาร์กขึ้นไปสามชั่วโมง

ไอซแลนด์ก็ swab ผู้โดยสารทุกคนเหมือนกัน
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้คนในท้องถิ่นได้ครับว่า

มันไม่ใช่แค่หาหาแอนติบอดี้

ไม่ได้เป็นหลักเป็นพันเลยนะขอหลักร้อยครับ เป็นไปได้ครับผมว่า
คุณภูมิกิจคิดว่านะคะนอกเหนือจากถ้าเรามองเฉ
พาะภูเก็ตจังหวัดเดียวแล้วเนี่ยถ้ามองการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยคาดว่า
จะค่อยค่อยทยอยมาเนี่ยประมาณสักเดือนไหนคะ
ต่อให้รัฐบาลเปิดเอาอย่างนี้สมมุติว่ารัฐบาลเปิดพรุ่งนี้เลย
คาดว่าตลาดของการท่องเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวของแต่ละประเทศเองเนี่ย
ทยอยเข้ามาเมืองไทยเนี่ยประมาณสักเดือนไหนคะ
เอาแบบณวันนี้ที่เราคุยกันนะคะแล้วเปิดพรุ่งนี้เลย
คาดว่านักท่องเที่ยวความพร้อมของปลายทางพฤติกรรมนักท่องเที่ยว
หรือว่าเอารู้สึกความสบายใจของเขาเนี่ย
คิดว่าบรรยากาศของการท่องเที่ยวในใจนักท่องเที่ยว
กลับมาประเทศไทยสักเดือนไหนคะ
เราเรามองเรามองคือมันยากตรงที่ว่าประเทศต้นทางเนี่ยเอ่อ
ที่เราสบายใจในการคุยด้วยวันนี้มันมีไม่กี่ประเทศ
คำว่าสบายใจคุยด้วยก็คือว่าเขายังเขาคอนโทรลการระบาดได้ดี
ก็มองว่าจริงถ้าเกิดอนุญาตให้เดินทางมาได้
จากประเทศต้นทางที่การระบาดไม่เยอะ
แต่ถ้าประกาศว่ามานะ เขามานะครับ เขามานะครับ อืม
เขามาแน่นอนครับ แต่แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น
โหมากันแบบว่าเยอะแยะแต่ว่าผมเชื่อว่าหมา
เดินทางมาแล้วจะช่วยเศรษฐกิจมันเดินต่อไปได้
ค่ะถ้าถ้าฟังจากคำตอบที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
มันมันเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะถ้าเราจะเดินทางไปไหนแล้ว
ต้องไปอยู่สิบสี่วันแล้วก็ถึงจะเที่ยวได้เนี่ย
มันมันเลยไม่ ไม่รู้จะลางานยังไงนะคะ
น่าจะเดินยังไงเออใช่มันจะไปต่อยังไงดีครับ
ขอสุดท้ายค่ะคือถ้าเราพูดเฉพาะเรื่องธุรกิจการท่องเที่ยว
ซึ่งอย่างที่คุณภูมิกิจบอกแล้วว่าสำคัญมากกับภูเก็ตนะคะ
ธุรกิจที่ต่อเนื่องจากการท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ย
มันเท่ากับว่ามันพังภาพไปด้วยป่ะคะ?
เกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งเกาะครับ
โอ้โฮ ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าถ้าโรงแรมไม่มีผู้เข้าพัก
อุตสาหกรรมสมมุติว่าโรงแรมเป็นต้นน้ำเนี่ยปลายน้ำ
เลี่ยงหมดครับรวมไปถึงตั้งแต่น้ำมงน้ำมันไฟ ทุกอย่าง เลี่ยงเลี่ยงหมดเลยครับ
มันไปไปลำบากฮะไปลำบากไปลำบาก
เพราะว่าสันหลังคือการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่แต่จริงทีมพวกผมก็กำลังตั้งประเด็นนะว่าเราจะทำยังไงต่อดี
เพราะว่าการท่องเที่ยวในอนาคตมันก็ดูยากนะดูยาก
กำลังนั่งคุยว่าเราจะทำให้เกิดความสมดุลในเกาะโดยการอุตสาหกรรมใดที่มาต่อยอดการท่องเที่ยวได้
แต่ไม่ใช่การท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยเขากำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ยครับ
ฉันถอนหายใจแทนเพราะว่าเข้าใจเลยกับการที่รอแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้ว
หรือว่ามีแบบกำกึ่งว่าจะตัดสินใจแบบไหนเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันอีกเพื่อขอความเห็นนะคะ

นิดนึงนะตอนนี้ได้ไหมครับยังไงขอคนไทยมาเที่ยวก่อนนะครับคุณจอมขวัญ

คนไทยช่วยกันนะคะภูเก็ตรออยู่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณ คมกิจค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงรออยู่ทุกจังหวัดแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เดี๋ยวเราพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาใจรัฐบาลบ้าง
ในมุมของคนที่ต้องดูเรื่องของการระบาดนะคะ
เดี๋ยวเราคุยกับทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับนายแพทย์สุภกิจสิริ

คุณหมอค่ะถ้าให้
ในลักษณะของการประเมินเนี่ยอะไรเป็นตัว
ตัดสินว่าตอนไหนจะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ
เข้ามาได้แล้วคะท่านรอง
คือคืออย่างนี้ครับจริงการที่จะบอก
ให้คนนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยคือถ้าเราระบุเลยว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ย
อันนี้คงอีกอีกพักใหญ่ๆ นะครับคือคือขณะนี้เราพูดเรื่องการเดินทางระหว่างประเทศก่อนนะ
คือหมายความว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยเราเราปิดไม่ให้เกิดการเดินทางเข้ามาแบบค่ะ
ที่เรียกว่าเหมือนเดิมหมายความว่ายังไง
หมายความว่า คนไทยที่อยู่ต่างประเทศจะกลับเข้ามาถึงประเทศเรา
หรือแม้กระทั่งคนต่างประเทศจะเข้าประเทศเราเนี่ย

ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยเนี่ย
การที่เราบอกว่าทุกรายไม่ว่ามาจากที่ไหนก็ตาม
มันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่คำตอบแล้ว
เพราะว่าตัวอย่างจากหลายประเทศเนี่ย
คือจับคู่กันแล้วก็ถ้าคุณปลอดภัยพอสมควร

คุณกับฉันตกลงกันว่าเราจะเดินทางไปมาหาสู่กันได้

ลดหย่อนเงื่อนไขบางประการเนี่ย
ก็อยู่ในวิสัยที่จะทำได้
อันนี้คือหลักที่ ประเทศไทยก็ต้องกลับมาคิด
คิดว่าในในฐานะที่เราอยู่ในโลกใบนี้กับประเทศอื่นๆด้วยเนี่ย
ถ้าเราจะเอาว่าต้อง state quarantine ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เออมันคงมันคงเสียหายมากพอสมควรเนาะ

นักธุรกิจที่เขาจะมาทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ย
ถ้าเขาจะต้องมาถูกกักสิบสี่วัน
แล้วก็ เขาถึงจะออกปล่อยให้ออกไปไหน
ไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยคงเป็นไปไม่ได้เลยเนาะ

เพราะฉะนั้นประเด็นที่เรากำลังรีวิว
เรากำลังทำการศึกษากำลังคิดกันอยู่
แล้วก็คิดว่าในที่สุดอาจจะเป็นนโยบายในระยะสั้น
คือว่าเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้นะครับ
ในการที่จะหย่อนผ่อนให้การเดินทางเนี่ย
มัน ทำได้มากขึ้นนะครับ
ส่วนมากขึ้นรายละเอียดยังไงอาจจะต้องขออธิบายเพิ่มเติมครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเรียนถามแบบเร็วเลยเนี่ยนะคะ
จะได้เห็นกรอบเวลาค่ะท่านรองประหลัดก็คือว่า
จุด หรือว่าณ วันที่ให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ

คือณตอนนั้นท่านรองประหลัดคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นสักประมาณเดือนไหนได้คะ
อันนี้จริงๆต้องต้องเรียนตรงๆนะว่ามันจะบอกยากนะเพราะเรา ไม่รู้เลยสถานการณ์เพราะขณะนี้เราทำ หลายๆหลายอย่างพร้อมกันนึกออกไหมเรามีคนไข้ศูนย์มาสองวันแล้วเรามีคนไข้ไม่ติดเชื้อในประเทศมายี่สิบสองวันแล้วนะครับก็ตามทีแต่ว่าวันนี้เนี่ยรัฐบาลก็ผ่อนเป็นเฟสสี่ ค่ะ อืม
หย่อนเรื่องต่างๆ แล้วตอนที่เฟสสี่เปิดโรงเรียน
เปิดอะไรทั้งหลายที่ทำให้ผู้คนเนี่ย
สามารถจะใช้ชีวิตกลับมาที่ใกล้เคียงกับปกติมากขึ้น
เนี่ยอันนี้เป็นความเสี่ยงทั้งสิ้น
เป็นความเสี่ยงที่จะเกิดทำให้คนไข้มี
การติดเชื้อเพราะเราก็เราก็ต้องเชื่อว่า
จริงๆขณะนี้ ไม่มีการติดเชื้อใน
ประเทศเรามา ยี่สิบสอง วัน ไม่ได้แปลว่า
แน่นอนไม่มีใครสักคนเลยไม่มีเชื้อโควิดอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น
อาจจะมีจำนวนหนึ่งเนาะที่เรายังหาไม่เจอ

เพราะฉะนั้นเราก็จะหย่อนให้กิจกรรมทำมา
สมมุติว่าเราฟรีอย่างเงี้ยไปได้ยาวนานพอสมควร
เช่นหนึ่งเดือนข้างหน้าเดือนครึ่งข้างหน้า
ก็ยังอย่างนี้ติดเชื้อในประเทศยังเป็นศูนย์เหมือนเดิม
อันนี้การที่จะให้นักท่องเที่ยวกลับเข้ามาเนี่ยมันจะเร็วขึ้น
แต่คำว่านักท่องเที่ยวผมถึงเรียนว่ามันมีเงื่อนไข
แม้กระทั่งเราพูดเรื่องนักท่องเที่ยวเลยเนี่ยนะครับ ค่ะ
นักท่องเที่ยวที่มาจากนิวซีแลนด์
สมมุติว่าตอนนี้จากนี้ต่อไปอีกเดือนสองเดือน

เราคงเราคงสบายใจขึ้นถูกไหมครับคุณจอมขวัญ
แต่นักท่องเที่ยวจากบราซิลสมมุตินะว่าอีกเดือนข้างหน้า
เขายังยังสถานการณ์เป็นแบบนี้วันละหมื่นวันละสองหมื่นสามหมื่นอยู่เนี่ย
อันนี้เราคงเราคงไม่สบายใจใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้มันคงต่างกันเนาะ ค่ะ
ฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เรื่องเรื่องเรื่องเงื่อนเวลาเนี่ย
ผมคิดว่าเราคงยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นเมื่อไหร่
แต่ว่าเราคงต้องเริ่มในเวลาที่เราพร้อมพอสมควรแล้วเนี่ย
เช่นเราจับคู่กับประเทศที่เขาไม่มีเคสใหม่มายาวนานแล้วก่อน
อย่างนี้เป็นต้นนะ ครับเพราะฉะนั้นเขาก็โอเคกับเรา ค่ะ
เราโอเคกับเขาก็ก็ไปไปมามากันได้นะครับ แต่แต่โอเคครับ เข้าใจค่ะค่ะ
ที่ถามท่านรองประหลัดแบบนี้คือไม่ใช่อะไรค่ะคืออยากเห็นกรอบค

แต่ว่าเพื่อให้จินตนาการออกว่าเราจะเตรียมสักเมื่อไหร่
แต่อย่างที่ท่านรองประหลัดว่านะคะคุณผู้ชมว่าไม่ได้ง่ายนะคะที่ทางรัฐจะตัดสินใจ
เพราะว่าจะตัดสินใจอย่างไรก็แล้วแต่มันจะต้องมีมาตรการออกมาค่อนข้างยิบย่อยแน่
ซึ่งไม่ได้แปลว่าเปิดปุ๊บแล้วนักท่องเที่ยวจะไหลเข้ามาทันทีนะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหมถามถามยากค่ะเข้าใจ ตอบยากด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณท่านรองประหลัดก่อนนะคะถ้ามีความคืบหน้าที่ฉันรบกวนท่านรองประหลัดใหม่นะคะ

ก็คุณผู้ชมคะยังต้องรอกันไปก่อนนะคะในระหว่างนี้คนไทยช่วยกันเที่ยวเมืองไทยก่อนนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่เฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวแต่ธุรกิจต่อเนื่องก็รอให้เราช่วยเหลือกันเที่ยวด้วยกันเองก่อนนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ